ที่แม่เนี่ยทำหลุดมือแน่นิ่งแล้วก็เอาร่างของเด็กเนี่ยไปทิ้งน้ำ
แม่เด็กรับสารภาพก็ถูกดำเนินคดีสามข้อหาแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยงานของตำรวจเนี่ยก็ยังโฟกัสนะคะไปที่การเดินหน้าค้นหาร่างของเด็กชายคนนี้นะคะ
ซึ่งยังไม่เจอนะคะ
การค้นหาร่างเด็กชายวัยแปดเดือนที่แม่น้ำท่าจีนใกล้จุดเกิดเหตุยังไม่เจอนะคะ
ตามที่นางสาวนอรับสารภาพว่าทิ้งลูกเอาไว้ในแม่น้ำท่าจีน
วันนี้ก็ยังดำเนินต่อไปค่ะ
วันนี้นักประดาน้ำแปดนายของตำรวจน้ำก็ลงค้นหาในแม่น้ำท่าจีนนะคะ
ก็พื้นที่นี้เนี่ยมีกิ่งไม้ซากไม้แหลมจำนวนมากอยู่ใต้น้ำเลย
ก็เป็นอุปสรรคสำคัญเลยล่ะนะคะ

เอาเครื่องโซน่าและโดรนใต้น้ำไปใช้ด้วยแต่ก็ยังไม่พบค่ะ
ตำรวจน้ำเอาเครื่องสื่อสารใต้น้ำโยนหมุดลงไปในน้ำนำทาง
แล้วก็เริ่มค้นหาเคลียร์ผักตบอะไรออกไปก่อนนะคะ
วันนี้เน้นไปที่เรื่องของเสื้อผ้าที่เด็กสวมใส่ในวันที่ถูกโยนทิ้ง
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างของเด็ก
แต่ว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็ยังไม่เจอหลักฐานอะไรเลยนะคะ
วันนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจจะทำเนี่ยก็คือ

น้ำหนักประมาณเก้ากิโลซึ่งว่ากันว่าใกล้เคียงกับน้ำหนักของตัวเด็กชาย
มาจำลองเหตุการณ์เอาลูกหมูเนี่ยโยนลงในน้ำ
จะได้รู้ว่าทิศทางหลังจากพอโยนลงไปในน้ำแล้ว
จะลอยไปทางไหนก็จะใช้ตรงนั้นนะคะ
ใช้เป็นตัวนำทางในการหาร่างนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุธีวรรณสูตรผู้กำกับการสพบังหลวง
รับว่าเด็กกับซากสัตว์มันมีความแตกต่างกันนะคะ
สองอย่างนี้แต่ว่าต้องทำแบบนี้เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุด
แล้วก็จะทำในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงให้มากที่สุด
เพื่อที่จะดูช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงด้วยค่ะ
ส่วนการจำลองเนี่ยเดี๋ยวจะดูช่วงเวลาอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเราจะจำลองให้มันเหมือนเหตุการณ์ จริงให้มากที่สุด
ว่าเราจะไปจะได้ไปโฟกัสถูกจุดนะครับ
ซากสัตว์กับคนนี้มันต่างกันมากไหมครับ
จะมีนะครับเรื่องความแตกต่างแต่ก็พยายามจะใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะครับ
จากตำรวจแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ยังมีกลุ่มบุคคลที่อ้างว่า
มียานวิเศษมาจุดทูปเสี่ยงทายร่วมค้นหาด้วยค่ะ
ซึ่งเธอก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า
บอกได้แค่ว่าน้องอยู่จุดไหนด้วยการใช้นมกล่องเสี่ยงทาย
นมกล่องนมเนี่ยล้มไปทางไหนเด็กก็อยู่ตรงจุดนั้น
แล้วก็ดูที่ทูบที่จุดถ้าทูบไหม้หมดแสดงว่าเด็กจะลอยขึ้นจากน้ำ
ซึ่งทูบที่เธอจุดเนี่ยก็ไหม้หมดและกล่องนมก็ล้มไปแล้ว
บอกว่าเท่ากับว่าเด็กกินนมหมดไปแล้ว
แล้วเด็กก็อยู่ระหว่างขอนไม้แต่ว่าสภาพไม่เหมือนเดิมค่ะ
เนี่ยค่ะ ทีมข่าวก็ไปดูตรงจุดที่ทำพิธีพบว่า
กล่องนมเนี่ยหันไปทางแม่น้ำซึ่งสอดคล้องกับที่เจ้าตัวบอกว่าเด็กกินนมหมดแล้ว
แล้วก็ทูบก็ไหม้หมดแล้วด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยแม่ของเด็ก
นำร่างของลูกชายอายุแปดเดือนไปทิ้งน้ำ
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เรื่องราวต่างมันวุ่นวายครับ
คุณผู้ชมวันนี้แม่ของเด็กนะครับพร้อมกับพ่อของเธอ
เปิดใจกับสื่อมวลชนเพราะต้องการใช้ชีวิตตามปกติ
หลังจากสื่อมวลชนบางสำนักนะครับตามไปคุกคามฮะ
เอาลูกไปโยนทิ้งน้ำไว้ตรงจุดที่กำลังค้นหากัน
นั่นแหละก็คือริมคลองท่อที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำท่า
นั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นลูกชายเสียชีวิตแล้ว วันนั้นลูกชายสวมเสื้อ
ลายขวางสีขาวดำแล้วก็สวมผ้าอ้อมสำเร็จรูปไซส์เอ็ม
ตอนนั้นก็โยนลูกลงน้ำเพราะว่ากลัวว่าจะโดนดุจะโดนด่า
ยืนยันว่าไม่ได้โกหกแล้วนะไม่ได้โกหกแล้วขณะนี้เธอ
อยากจะเจอลูกเหมือนกันจะเอาร่างมาทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เรื่องราวทั้งหมดเธอยืนยันว่าเธอทำเพียงคนเดียวไม่มี
ใครรู้เรื่องแม้แต่ตัวพ่อเด็กก็ไม่รู้ถ้ารู้เขาคง
เสียใจมาก แม่ของเด็กขอโทษลูกนะครับ ที่ทำไปโดยไม่
ได้คิดให้ถี่ให้ถ้วน อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอโอกาสจาก
สังคมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วครับ
ก็อยากขอโทษพวกพี่ๆทุกคนนะคะที่ว่าทำให้ มันเป็น
เรื่องวุ่นวายขนาดนี้ค่ะ ยืนยันก็คือหนูไม่ได้คือเรียก
ไงอะคือหนูได้รับบทเรียนจากสิ่งที่หนูโกหกมาเยอะ
แล้วค่ะก็คือพูดความจริงไปแล้วค่ะก็คือยืนยันว่า น้อง
ลงน้ำตรงนั้นค่ะ เป็นการโยนค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการโยนลงไปในน้ำ
คือจมค่ะอยากขอโทษน้อง
ในที่ว่าไม่คิดให้ดีก่อนนะคะ
แล้วคุณตาของน้องต่อเต่าเนี่ยคุณผู้ชมครับคือมีสื่อบางสำนัก
ไปถามเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้ง

ไม่อยากให้เรื่องบานปลายเข้าไปอีกนะครับ

แต่ถ้าถ้าพูดว่า เพื่อนพ่อเองไปมีอะไรกับลูกผมเนี่ยตัวนี้มันผมจะไม่พูดอะไรสักคำเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริง แต่ไอ้มาพูดคำว่าผมไม่มีอะไรกับลูกเนี่ยมันไม่ใช่ โกรธผมยังพูดไปเลยว่าเอาสมองส่วนไหนมาคิด
พ่อคิดอยากจะดำเนินคดีกับเขาไหม
ผมไม่ต้องการตรงนั้นไม่ต้องการมีเรื่องมีราวแต่ขอให้แก้ข่าวให้ผมด้วย